มีคนบอกนะว่าเนี่ยฝนตกฝนตกจนน้ำท่วมคอนโด
อยู่ชั้นหกน้ำก็ท่วมชั้นหกจ้า
เรื่องจริงเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้เลยค่ะ
มีเหตุเกิดน้ำท่วมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปจากผู้เช่าคนอื่นๆในคอนโดนะคะ
ซึ่งเรากับแฟนนะคะ กลับมาถึงห้องตอนเกือบตีหนึ่งค่ะ
แล้วก็เจอสภาพห้องแบบนี้ ซึ่งน้ำท่วมทั้งห้องแล้วก็
น้ำตกลงมาใส่แม็กด้วยค่ะ ก็คือ นองอย่างที่เห็นเลยนะคะ ที่มาเ
ในห้องนี่คือแบบเปียกทั้งห้องไม่มีจุดไหนคือไม่เปียก
มีอย่างเดียวที่ไม่เปียกก็คือเตียงค่ะทุกคน
คือฝ้านะคะ เปียกหมดเลย มันน่าจะท่วมมาจากชั้นบนค่ะ

ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้สาเหตุนะคะ เพราะว่ามันดึกมาก

แล้วก็ไปหาสาเหตุกันว่ามันมาจากที่ไหนค่ะ

ไม่แน่ใจว่าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ
โอ้โหใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ
คุณผู้ชมเธออยู่ชั้นหกนะ

น้ำมันไม่ได้ท่วมชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ

ไม่มีอะไรที่ไม่เปียกยกเว้นเตียงนอนที่เหลือพังหมดเลย

แล้วคิดดูเธออยู่ชั้นหกน้ำมันไหลจากข้างบน

มันต้องไหลลงมาเรื่อยเนี่ยชั้นเจ็ดชั้นแปดเป็นไงบ้างเนี่ย

นี่คนเข้าไปคอมเมนต์เพียบเลยดิฉันเข้าไปดูนะ
บอกว่าให้ถ่ายรูปทุกอย่างที่เสียหายเอาไว้เลยนะ

ว่าเขามีพวกกรมทันรวมห้องชุดหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่ารวมเคลมประกันส่วนกลางได้
ถ้าเกิดว่าไม่รวมห้องด้านบน
จะต้องเป็นคนรับผิดชอบของทุกอย่างที่มันเสียหายนะคะ
แล้วนี่เราก็ติดต่อไปยังเจ้าของห้องค่ะ
ก็อัปเดตให้ฟังนะว่าทางนิติบุคคลคอนโด
ช่างเข้ามาประเมินความเสียหายแล้ว

ห้องข้างบนซิงค์อ่างล้างจานแตกคุณ
ห้องข้างบนเธอเลยทีนี้พอซิงค์อ่างล้างจานแตก
ปั๊บน้ำมันก็ซึมมาถึงห้องด้านล่าง

เธอยังแชทมาคุยกับทีมข่าวของเราเลยนะ

เวลาที่ไม่อยู่ห้องนานปิดวาวน้ำไว้
หรือต้องตรวจสอบสภาพสายของน้ำด้วยนะ
ว่ามันถูกตอนนี้มันยังอยู่โอเคหรือเปล่า

เพราะว่าบางทีมันก็มีระยะของการเสื่อมสภาพเหมือนกันไงคะ
เกี่ยวกับคอนโดหรือว่าอพาร์ทเมนต์ที่พักอาศัยที่มีน้ำเนี่ย

และไหลลงมาท่วมทั้งชั้นนะฮะ

ห้องข้างบนที่เขามีปัญหาเรื่องซิงค์น้ำข้อต่อแตกอะไรเนี่ย

ตอนนั้นเธอก็เลยตกใจว่าเอ๊ะน้ำมาจากไหนมาจากห้องข้างบน
ในเมื่อไม่มีคนอยู่ไม่มีใครเปิดน้ำทิ้งไว้
สรุปคืออุปกรณ์มันเสียหายน้ำก็เลยซึมมาแบบนี้
โอ้โหเรื่องปัญหาน้ำรั่วน้ำอะไรแบบนี้

ผมนะแค่เห็นฝ้าที่มันมีรอยน้ำผมหาแทบตายนะ
ว่าท่อตรงไหนมันรั่วตรงไหนมันแตกนะฮะ